ช่วงนี้มีอัปเดตความคืบหน้าเรื่องของคดีฆาตกรรมต่าง
ซึ่งเป็นคดีใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา

แต่ความโหดเยี่ยมของคดีไม่ได้ลดน้อยลงไปเลยนะคะ

ข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่นครพนมค่ะ
มีคนไปพบศพชายนิรนามนะคะถูกฆ่าถ่วงน้ำ
สภาพเนี่ยคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะ
คือถูกล็อกกุญแจมือสภาพเหมือนถูกคุกเข่าอยู่
แล้วก็ขาถูกมัดด้วยเทปกาวท้องถูกผ่าออก
แล้วยัดเสาปูนเข้าไปในช่องท้อง
คือเหมือนต้องการจะถ่วงให้มันหนัก คือ

และเนี่ยค่ะสภาพที่เจอก็คือถูกยัดอยู่ในกระสอบป่านสีน้ำตาลนะคะ
ลอยมาโผล่ริมแม่น้ำโขงบริเวณตลิ่งบ้านสำรานเหนือตำบลอาจสามารถ

เขาบอกว่ากลิ่นเนี่ยเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณเลย
พอเจ้าหน้าที่แกะกระสอบออกมาก็ภาพที่เห็นก็อย่างที่บอกไปนะคะ
เป็นศพผู้ชายในสภาพเน่าอืดลักษณะผิวขาวรูปร่างท้วมสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
เขาโครงหน้าดูไม่ออกแล้วค่ะว่าเป็นใครเพราะว่าสภาพศพเนี่ย
ขึ้นอืดแล้วและคาดว่าเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าสามวัน
ทั่วทั้งร่างก็มีหนอนชอนชัยไปหมดนะคะ
สันนิษฐานว่าชายคนนี้น่าจะถูกฆ่าจากที่อื่นแล้วก็เอามาถ่วงน้ำ
แล้วศพเนี่ยก็ลอยตามน้ำมาเรื่อยจนมาติดอยู่ริมตลิ่งบ้านสำรานเหนือค่ะ
แต่วิธีการที่คนร้ายทำโหดมากโหดเกินมนุษย์จริงนะฮะนะฮะ
โดยผู้ตายเนี่ยสวมเสื้อยืดสีดำนะฮะแล้วก็มีเสื้อหม้อห้อมสีน้ำเงินด้วย
ใส่กางเกงสามส่วนสีน้ำเงินครับหน้าตาตอนนี้ไม่เหลือเขาโครงหน้าเดิมแล้ว
เราจำไม่ได้ว่าเป็นใครหรือว่าก็ดูไม่ออกว่าหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ
สภาพศพลักษณะอย่างที่บอกไปท่านั่งคือคุกเข่า
มือทั้งสองข้างถูกล็อกด้วยกุญแจมือไขว้อยู่ที่ด้านหน้าของลำตัว
ขามีเทปกาวพันเอาไว้ด้วยกันก็คือมัดมือมัดเท้าแหละว่าอย่างนั้น
ขณะที่ท้องอย่างที่บอกไปมีรอยแหวกที่ท้องคือผ่าท้องออก
รอยเนี่ยนะเริ่มจากใต้ราวนมลงไปถึงบริเวณ คือแบบท้องน้อยอะ
คือลงไปสุดเลยค่ะ คือยาวเลยอะฮะแหวกเป็นช่องใหญ่
แล้วเอาเสาปูนขนาดใหญ่สักประมาณหนึ่งเมตรเนี่ย
เข้าไปในช่องท้องอีกทีหนึ่ง
เพื่อถ่วงให้มันหนักเอาไปถ่วงน้ำ
ส่วนปลายของสาวปูนยื่นออกมาด้านหน้าลำตัวด้วย
แล้วมีเชือกมัดกับเสาปูนยึดเอาไว้กับลำตัวอีกทีนึง
คือเรียกว่าเอาให้แน่นหนากะไม่ ให้ลอย เลยอะ ค่ะ ไม่ให้หลุดเลย อะฮะ
คือคาดว่าเสาปูนที่ถูกนำไปยัดเอาไว้
ต้องการจะเป็นให้มันหนักแล้วก็ถ่วงให้มันจมน้ำ
แล้วศพถูกนำไปใส่กระสอบปาดอีกชั้นหนึ่ง
แล้วก็มัดห่อหุ้มอย่างแน่นหนาด้วยเชือกกับลวด
ห่อคล้ายแบบมัมมี่อะครับแล้วก็โยนถ่วงน้ำลงไป
ทีนี้ตำรวจเขาก็ผ่าออกมา
ตรวจสอบร่างกายไม่มีเอกสารหลักฐานระบุว่าผู้ตายเป็นใคร
ตำรวจสพเมืองนครพนมกำลังเร่งสืบหาที่มาของการเสียชีวิต
แล้วก็นำศพไปส่งตรวจพิสูจน์ที่สถาบันนิติเวศ
โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่น
จากการตรวจสอบข้อมูลของคนหาย
ยังไม่พบว่ามีการแจ้งหายคนหายในพื้นที่
จนถึงตอนนี้ยังไม่มีเบาะแสใดว่าชายคนนี้เป็นใครกันแน่
คือฟังแค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะคะ

แต่มันมีเรื่องที่ฟังแล้วน่ากลัวกว่านั้น
เพราะศพชายนิรนามศพนี้ไม่ใช่รายแรกคุณผู้ชม ครับ

มีรายงานมานะคะว่ามีศพชายนิรนามอีกคนค่ะ
อยู่ในสภาพลอยอืดสภาพศพถูกฆาตกรรมโหดเยี่ยมเหมือนกันเลย
คือมัดมือมัดเท้าคว้านท้องยัดเสาปูนถ่วงน้ำ
ถูกพบริมแม่น้ำโขงที่อำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมค่ะ
ซึ่งพอตรวจสอบจากสภาพศพแล้วเนี่ยนะคะก็สันนิษฐานได้ว่า
ผู้ตายทั้งสองคนน่าจะถูกสังหารจากที่เดียวกัน
เพราะอุปกรณ์ที่ใช้ลักษณะการอำพลางศพรูปแบบการฆาตกรรมมันเหมือนกันหมดเลย
ลักษณะการถูกฆาตกรรมแล้วศพถูกผ่าท้องยัดเสาปูนทิ้งแม่น้ำโขงแบบนี้เนี่ย

ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยค่ะ
เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วตอนนั้นผู้ตายเป็นคนลาวค่ะไม่ใช่คนไทย
แต่จากกรณีล่าสุดสองศพที่เจอเนี่ยยังบอกไม่ได้นะคะว่าผู้ตายนั้นสัญชาติอะไร
แต่ตอนนี้มันมีกระแสข่าวลือเกี่ยวกับประเด็นทางการเมืองเข้ามา
สื่อสังคมออนไลน์เขาสันนิษฐานว่าเป็นศพของกลุ่มแกนนำเคลื่อนไหวทางการเมืองหรือเปล่า

ตอนนี้ก็ต้องรอการสืบสวนและการรวบรวมหลักฐานของตำรวจเพียงอย่างเดียวที่จะระบุได้ว่า
ครับแต่ว่าในพื้นที่ยังไม่ได้มีการแจ้งคนหายมาก็เบื้องต้นคาดว่าอาจจะเป็นคนนอกพื้นที่
หรืออาจจะเป็นคนลาวเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาหลายปีก่อนก็ได้ เป็นไปได้ นะฮะ